เมื่อวานผมจำได้ว่าข่าวนี้คุณวราพรอ่าน
แล้วก็เป็นเหตุที่สลดจริงเมื่อคุณตาอายุหกสิบสามปี
ถูกคุณยายที่หั่นหมูอยู่ นะฮะ แล้วก็แทงนะครับแทงแล้วก็ฟันไปสามสิบแผล
จนคุณตาเนี่ยเสียเสียชีวิตคุณผู้ชมฮะตกลงเนี่ยข้อมูลจากในพื้นที่
เขาบอกว่าไม่ได้หึงหวงกันนะคือแต่ทะเลาะแบบนี้
ทะเลาะเรื่องงาน นะฮะทะเลาะกันแบบนี้มาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะตำรวจนะครับก็ไปสอบถามนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจสพศรีชนเนี่ยนะฮะ
เปิดเผยว่านางเกี้ยงเนี่ยนะครับ ให้ปากคำโดยรับสารภาพตลอด
ข้อกล่าวหาว่าทำลงไปเพราะมีปากเสียงเกิดบันดาลโทสะใช้มีดทำครัวเนี่ย
หน่ำแทงสามีจนตายเลยนะฮะแล้วก็ไม่ใช่หึงหวง
เดี๋ยวผมบอกเป็นเรื่องงานเนี่ยทะเลาะกันประจำอยู่แล้ว
ก็สอดคล้องกับญาติของทั้งสองคนนะครับที่มีคนรู้จัก
ก็บอกว่าวันเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงทะเลาะอะไรกันนะ
เจออีกทีนางเกี้ยงยืนตัวเปื้อนเลือดอยู่แล้วขอความช่วยเหลืออยู่
โดยเพื่อนบ้านบอกว่ารู้จักทั้งคู่มาตั้งแต่ยังเด็กนะ
ถือเป็นคนนิสัยดีทั้งคู่นะฝ่ายภรรยาก็เป็นอาสาสมัครหมู่บ้าน
ฝ่ายชายสามีก็ขยันขันแข็งดีเรื่องนี้น่าจะเกิดจากการบันดาลโทษะ
ส่วนสาเหตุไม่ใช่เรื่องหึงหวงหรอกนะเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งคู่
ก็ไม่เคยมีพฤติกรรมเช่นนี้มาก่อนครับ
ภรรยาแกเล่าว่าว่าแกเนี่ย ไปกรีดยางทีนี้ อ่าลวดยางเนี่ย
ลวดที่เขารัดต้นยางครับที่ว่าวางวางถ้วยยางเพื่อน้ำยาง
หล่นลงไปในถ้วยยางครับขาดอยู่ประมาณสามเส้น
แกก็ทำกับข้าวอยู่ตรงหน้าต่างประตูบานนี้หน้าต่างบานนี้ครับ
ยืนทำกับข้าวอยู่ตรงนี้คือขวานหมูขวานอะไรอยู่ตรงเนี้ยครับ
แล้วก็พูดทางหน้าต่างนี้มาสามีก็ ต้มหมูอยู่ตรงนี้
ทางภรรยาก็พูดมาทางหน้าต่างว่า ขอลวด รัดต้นยางหน่อย
จะเอาไปตัดต้นยางรวดต้นยางขาดอยู่สองสามเส้น
ทีนี้ทางสามีก็ ว่า พูดภาษาใต้นะครับว่าเออ
เรื่องอะไรกู มึงตัดยางเต่าเก้กับเราที่เต่าเก้เลย
อะไรประมาณนี้นะภรรยาพูดแล้วทีนี้น่าจะเป็นสาเหตุเนี่ยครับ
ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์บานปลายที่ว่าทะเลาะมากขึ้น
จนได้เกิดเหตุการณ์ที่ว่า สามีกับภรรยาได้แทงกันตาย
นี่แหละครับตำรวจก็ทำประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือนางเกี้ยงนะฮะ
เรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้ประกันตัวนางเกี้ยงไปเมื่อคืนที่ผ่านมา
ก็จะเร่งทำสำนวนยื่นต่ออายการเพื่อส่งฟ้องต่อไปครับ